พอเข้าสู่ช่วงบ่ายนะคะในทุกวันตั้งแต่สิบสี่ตุลาคมที่ผ่านมา
สิ่งที่เราเช็คตลอดนะคะเกี่ยวกับเรื่องของทางข่าว
ที่ทางของข่าวก็คือจุดไหนที่จะมีการชุมนุมเกิดขึ้น
วันนี้เช็คข่าวเบื้องต้นตรวจสอบเบื้องต้น
มีสองพื้นที่ที่มีความเคลื่อนไหวออกมาแล้วตามปรากฏหน้าจอเลย
จุดแรกคือฟิวเจอร์ปาร์ครังสิตอีกหนึ่งจุดคือห้าแยกลาดพร้าวนะคะ
จะเห็นว่าช่วงวันหลังๆเนี่ยจะเริ่มกระจายออกจาก พื้นที่ ห้าแยก ปากเกร็ด

ซึ่งวันหลังจะเริ่มเห็นแล้วว่าจะมีการกระจายออกนอก พื้นที่นะคะเป็นดาวกระจาย
เอาเราไปดูบรรยากาศจุดแรกกันก่อนเลยนะคะ

ฝั่งตรงข้ามฟิลเจอร์ปาร์คลังศิตนั้น
ณขณะนี้เริ่มมีความเคลื่อนไหวแล้วนะครับ
มาจับจองพื้นที่บริเวณตรงจุดนี้แล้ว

สตาฟของการรวมกลุ่มมวลชนมาในวันนี้
มีการนัดเคลียร์พื้นที่บริเวณท่ารถตู้ต่างจังหวัดแล้ว
รวมถึงดูสถานที่ที่จะลงสู่ถนน
หากมีมวลชนเข้ามาร่วมจำนวนมากนะครับ
ซึ่งการชุมนุมในวันนี้จะมีการตั้งเวทีสองจุด
คือบริเวณเกาะกลางถนนประหลโยธินซึ่งเป็นเวทีหลัก
และริมฟุตบาทซึ่งใช้เป็นเวทีคู่ขนาน
หากมีมวลชนเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก
โดยภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้
และเกาะกลางถนนฝั่งที่จะมุ่งหน้าขาออกนะครับ
ตอนนี้เริ่มมีกลุ่มมวลชนนั้น
ทยอยเดินทางมาเกาะริมรั้วแล้วก็จับจองพื้นที่แล้ว

ยังคงมีประชาชนเดินทางมาร่วมด้วยเช่นเดียวกัน

และจุดปฐมพยาบาลอาสาที่มาตั้ง
ในการดูแลกลุ่มผู้ชุมนุมที่จะมาเข้าร่วมในวันนี้
ภาพไกลที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้
เป็นกลุ่มสตาฟที่นำเอาเครื่องขยายเสียงมาติดตั้งไว้
รอรับกับกลุ่มมวลชนที่จะมาเข้าร่วมช่วงห้าโมงเย็นของวันนี้
นัดหมายมาร่วมชุมนุมที่บริเวณท่ารถตู้รังสิต

ซึ่งการชุมนุมไม่มีแก่นำหลักหรือแก่นำที่เป็นตัวตั้งตัวตี
ในการระดมคนออกมาชุมนุม
เป็นเพียงการโพสต์ลงในสื่อสังคมออนไลน์
โดยเทศบาลนครรังสิตนั้นคุณผู้ชมครับ
ได้นำกล้องวงจรปิดที่อยู่บริเวณด้านหลังผมในขณะนี้นะครับ
กล้องวงจรปิดสามตัวเพื่อเพิ่งนำมาติดตั้ง

โดยความละเอียดนั้นประมาณห้าล้านพิกเซล
เพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับกลุ่มผู้ชุมนุม

ซึ่งเจ้าหน้าที่ของเทศบาลนครรังสิตบอกกับผมนะครับว่า
เป็นห่วงเกรงว่าผู้ชุมนุมนั้นจะไม่ได้รับความปลอดภัย
เพราะก่อนหน้านี้มีการชุมนุมกันรอบที่แล้ว
ไม่มีกล้องวงจรมาติดมาติดตั้งนะครับ
จึงต้องนำมาติดตั้งไว้เพื่อดูแลความปลอดภัยด้วย
คุณผู้ชมครับขณะที่การจราจรบริเวณจุดนี้นั้น
มีการเปิดเส้นทางการจราจรแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ยังไม่มีการปิดการจราจรแต่อย่างใด

จะต้องรอกลุ่มมวลชนที่มาชุมนุมในช่วงเย็นของวันนี้ครับ
คุณผู้ชมครับอีกสิ่งหนึ่งสำคัญที่จุดที่
ตรงข้ามฟิลเจอร์ปาร์คลังศิษย์รอณขณะนี้
ในช่วงเวลาหกโมงเย็นนะครับว่าท่าทีของแกนนำหลักนั้นจะเป็นอย่างไร
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้มีการส่งต่อกันในข้อความไลน์นะครับว่า
ช่วงเวลาประมาณช่วงเวลาประมาณห้าโมงครึ่ง
ให้พร้อมรวมตัวกันที่สถานีรถไฟฟ้าทุกสถานี
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากฝั่งตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับ